เรื่องทนายแอมที่หมายถึงทนายพัฒน์กันก่อน
ยังไงอะหมายจับหมายเรียก
สรุปแล้วเนี่ยณตอนนี้ทนายพัฒน์จะยังไงต่อดีคะ
เธอบอกว่าไม่เห็นไม่ได้

ไม่เห็นหมายเรียกของ ตำรวจที่ส่งมาใช่ไหมล่ะ อ๋อ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังนะเพราะว่าเราได้ต่อสายคุยกับทนายพัฒน์เลย
เรื่องนี้หมายเรียกเอาว่ายังไงกันแน่
เพราะว่าก่อนหน้ามันก็มีข่าวมาใช่ไหม
ว่าที่ออกเป็นหมายจับมาว่าทนายพัฒน์จะเกี่ยวข้องอะไร
เกี่ยวกับการส่งกระเป๋าของก้อยไปให้เพื่อนสนิทของแอมหรือเปล่า
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยค่ะทนายพัฒน์เนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวนะ
เรื่องที่ไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบเมื่อวันก่อน
เพราะว่าทนายพัฒน์เองยังไม่ได้รับหมายเรียกจากตำรวจ
ก็เลยไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหา

กรณีของทนายพัฒน์ที่ทนายพัฒน์ให้สัมภาษณ์เนี่ย
เรื่องเกี่ยวกับสารยกคำร้องเรื่องหมายจับ
งั้นมันน่าจะแปลความว่าอะไรได้บ้าง
รวมถึงเรื่องของหมายเรียกด้วย

ถ้ายกคำร้องเนี่ยก็จะตีความได้ว่า
แสดงว่าไม่มีหลักฐานตามสมควร
ว่า ทนายแอมน่าจะได้กระทำความผิดอาญา

กรณีนี้ที่ศาลยกเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นกรณีที่ตีความได้ว่า
ไม่มีหลักฐานอันสมควร
ว่าทนายแอมจะได้กระทำความผิดอาญา
และไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าทนายแอมจะหลบหนี
การส่งหมายเรียกนะเดี๋ยวพี่สอนให้
ส่งหมายเรียกห้ามห้ามไปบอกเขา

การออกหมายเรียกถ้าคุณปริ้นต์มาคุณทำขึ้นมา

ไม่ออกนะคะ คุณต้องส่งค่ะ แล้ว ครับ ครับ
คิดดูเมื่อวานนี้ออกจากที่โน่นมาแล้วก็จะส่งมันใช่ส่งไหม มันจะส่งยังไงอะ ไป

ฟ้องกลับหมดเลยนะน่ะ

คือ ทนายพัฒน์ก็อธิบายให้กับนักข่าว ฟัง พูดเอาเออ ค่ะ

คือทนายพัฒน์จะฟ้องกลับทางรองโจ๊ก

ความผิดคือเรื่องของละเว้น

กรณีที่ไปออกหมายจับทนายพัฒน์
อันนี้ทนายพัฒน์ก็เลยบอกว่าจะฟ้องกลับ
ทีนี้ก็เลยต้องมาถามรองโจ๊กบ้างค่ะ

เพราะว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะไปขอหมายจับทนายพัฒน์
ไม่ได้ไปขอหมายจับโดยภารการ

สารแนะนำให้ออกหมายเรียกก่อน
คือตอนแรกคุณผู้ชมต้องไล่เรียงนะ
หมายจับที่ไปขอเนี่ยไปขอเรื่องทนายพัฒน์ช่วยเหลือผู้อื่น
ให้ต้องรับโทษหรือให้ต้องได้รับโทษน้อยลง
โดยการทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย

ก็หมายถึงกระเป๋าแล้วก็ทรัพย์สินต่างของก้อยนั่นเอง
แต่ทีนี้พอไปขอหมายจับแล้วสารแนะนำให้ออกหมายเรียกก่อนเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยนะเมื่อวานนี้ค่ะทางตำรวจเนี่ยบอกเลยนะ
บอกว่า เดี๋ยวจะต้องพิจารณาการออกหมายเรียกอย่างเป็นทางการครั้งที่หนึ่ง
แล้วจะนัดให้มาพบเนี่ยช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤษภาหรือว่าต้นอาทิตย์หน้า
ถ้ายังไม่มาเนี่ยจะเป็นการออกหมายเรียกครั้งที่สอง

ทนายพัฒน์ยังไม่เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะพิจารณาเรื่องการออกหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นะคะ อืม เนี่ยมันก็กลายมาเป็นประเด็นนะเรื่องนี้

จากสู้คดีแล้วตอนนี้ทนายก็สู้กับตำรวจด้วย

ต้องติดตามต้องติดตามว่ากันด้วยข้อกฎหมายครับ